วันนี้พิเศษสุดเลยนะคะ เพราะว่าเราฝ่าสายแดด อันร้อนเร่า
เรามาเกะกะกันที่บ้านหลังนี้ บ้านของคุณกวาง เอ บี Normal นะคะ
ซึ่งอนาคตจะเป็นเรือนหอ ซึ่งเขาแต่งกันน้ำหวาน
จะบุกไปถึงห้องนอน จะบุกไปถึงห้องทุกห้องของเขา
ไม่ได้เกะกะเกะกะ

โหสวน รื่นรมย์มาก
ต้นไม้ทั้งหมดนี่คือน้ำหวานนะ เป็นคนแบบจัดเองทำเองดูแลเองทั้งหมด
ต้นไม้จริงนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้ำหวานนะคะ น้องหวานซาซ่าเนี่ยได้ฉายาว่าเป็น
มิสปากคลองตลาดไปแล้วนะคะ
เพราะว่าไปที่ปากคลองตลาดก็ไปหอบดอกไม้ต้นไม้มาปลูกเต็มไปหมดเลยนี่

เรานี่มันเกะกะจริงๆนะ
นี่คุณผู้ชม ตรงนี้เราจะมาเกะกะในมุมที่เป็น ในส่วนของนายช่างนะ
คือชอบมากถึงขั้นแบบไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆทำโต๊ะนี่

โอ้ยหมดไปเยอะมาก

นี่คือดอกไม้จริงใช่ไหมคะ

ระหว่างที่เจ้าบ้านเขาแบบกินข้าวอยู่เรามา

คุณกวางดุจริงไหมคะแม่บ้าน
แล้วหวานกวาดบ้านร้อยรอบจริงไหมคะ

อันนี้คือ ที่เขาทะเลาะกันบ่อย
ใช่ค่ะ คือเครื่องปั่นผลไม้เอามาปั่นกับ
อันนี้ก็คือโอ้ต้องช่วยขายหน่อยอะ

ไม่มี อ๋ออันนี้ครับ นี่

ใช่ครับผม ก็ถ้าจะสั่งซื้อยังไง
ครับกวาง เอ บี ครับผม ค่ะ ส่วนหวานทำอะไรอะ อ๋อเออใช่ วันนี้เรามากวนเขาทั้งวัน นะคะ นี่ นี่คือไม้กวาดร้อยรอบ กินข้าวพี่แจ๊ค ไม่ กวนเลยดีใจที่พี่ๆมาเยี่ยม ใช่ หายไป
ต่อจากนี้จะต้องจำน้ำหวานในอีกมุมหนึ่งว่าเป็นแบบ หวานเป็นแม่บ้านนะพี่แจ๊
แม่บ้านมากเลยอะ ยอม พี่แจ๊คลองคิดดูสิใครมันจะบ้าหวานหวานไม่มีแล้วนะ เออ แล้ว
กวาดบ้านร้อยรอบจริงไหมคะ จริงครับ confirm ครับ
ต้อง บางทีต้องดึงไว้อะ พอก่อน หวงหวงในส่วนต่างๆมากเลย
ให้โอกาสบ้านมันสกปรกบ้าง ค่ะวันนี้เราจะมาเกะกะกันที่ห้องนอนของพี่กวาง
ไหนพี่กวางอะ พี่กวางอยู่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี
มา เอามีหน้ามาดีกว่านะ เอาตอดแล้ว เอามีน้ำมันหรือไม่มี
วันนี้มาเกะกะไกลเลยค่ะมาที่ห้องนอนของคุณกวางกับน้ำหวาน
นี่ห้องนอนเดี๋ยวขอดูห้องนอนนิดนึงเลยค่ะ ห้อง นอนได้ครับ อันนี้เป็นส่วนของตู้ เสื้อผ้าครับ ค่ะ
อันนี้ใครจัดคะเนี่ย หวานจัดค่ะเพราะถ้าพี่กวางจัดมันจะอยู่ที่พื้นค่ะ อ๋อ
เอาเหรอ ค่ะ แล้วกวางเป็นไงบ้างคะปลื้มไหมเอ่ย อะไรนะฮะ
ปลื้มไหมคะมีคนดูแลให้ ปลื้มครับหวานดูแลดีมากครับ
กิว วากิววากิวมานี่ วากิวบอกว่าสวัสดีสวัสดีใส่เสื้อเหมือนกันเลย
เย่เห็นไหมเราตั้งใจมาเกะกะเกะกะมาก็ทำ
คือวากิว
เรามาเกะกะบ้านเขาจนตอนนี้เจ้าของบ้านจะต้องขับรถไปทำงานแล้ว

พี่กวางไปไหนคะ ไปถ่ายละครต่อครับ

ขอบคุณนะคะให้มาเกะกะที่บ้าน ขับรถดีๆนะคะ สวัสดี